จับแล้วนะคะคุณผู้ชมคนร้ายที่ไปก่อเหตุ
รัวแปดนัดยิงใส่หนุ่มดับเพลิงอบตโคกขามที่
จังหวัดสมุทรสาครค่ะครับตำรวจตามไปตะครุบตัวได้
นะคะกำลังจะหลบหนีไปหาภรรยานี่ค่ะ
ร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ไปติดตามตัวผู้ชายคนนี้เป็นคนร้ายก่อเหตุ
ฆ่านายสามารถปักเคเตอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งผู้ตายเป็นพนักงานดับเพลิงของอบตโคกขามค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาคนร้ายรายนี้ชื่อว่านายคันชิตพิรมทองอายุ สามสิบสาม ปีนะคะ
จับกุมได้ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งส่วนนี้ค่ะกล้องวงจรปิด
ขณะที่เกิดเหตุนะคุณเห็นนะผู้ชายที่สวมใส่หมวกสีแดง
เป็นผู้ตายนะเดินไปลักษณะจะไปเคลียร์กับนายคันชิต
สุดท้ายถูกนายคันชิตเนี่ยรัวใส่แปดนัดล้มลงเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ทสันฐานหกศูนย์สี่สองสมุทรสาคร
ซึ่งรถคันนี้นายคันชิตใช้เป็นยานพานะในการหลบหนี
ถูกจอดทิ้งไว้ใกล้กับสะพานข้ามคลองหลังวัดโคกขาม
แล้วก็ไปขยายผลจนสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายคันชิตได้
ที่กำลังหลบหนีไปหาภรรยาแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่พบภรรยานะคะตำรวจรวบตัวได้ในที่สุด
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะแล้วก็นำตัวนายคันชิตเนี่ยไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพด้วยตำรวจแจ้งข้อหากับนายคันชิตคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ความผิดเรื่องของพรบออาวุธปืนค่ะ